ใครอยู่สมาคมนิยมของแปลกให้รีบมาทางนี้
เรามีมะละกอแปลกให้คุณผู้ชมดู
ว้าว
เริ่มต้นที่ไปบ้านเลขที่สามสิบหกหมู่สิบสามบ้านโคกระชายตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

มะละกอเนี่ยกำลังออกดอกเลยทีเดียว

นี่ต้นมะละกอต้นนี้สูงประมาณสามเมตรเกิดอยู่ที่สวนหลังบ้านของคุณพี่เขาเนี่ยนะคะ

ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยคือคุณเจ้าคุณย่าอายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกว่าปลูกมะละกอก้านยาวเอาไว้ที่สวนหลังบ้านจำนวนหนึ่งต้น
ปลูกมาประมาณสองปีแล้วดูแลรถน้ำเป็นประจำทุกวัน
จนกระทั่งสังเกตว่าเห็นผลมะละกอก้านยาวต้นนี้มันแปลกว่ะ

เพราะว่ามันออกดอกที่คั่วผลมะละกอ

ใครปลูกมะละกอใครมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการปลูกพืชปลูกผัก

มันมันแปลกแปลกแบบที่คุณยายเองก็บอกไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน
คุณยายทองสุกเหลืองมากบอกว่าตั้งแต่เกิดมาแปดสิบสามปี

ก็เลยเชื่อว่ามะละกอก้านยาวนี้จะมาให้โชคให้ลาบ
เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเพื่อนบ้านที่ทราบข่าว
พากันมาสิ มานับผลมะละกอ
แล้วมะละกอต้นนี้ลูกดกด้วย
เยอะนะ มีลูกดกมีลูกที่มันแตกออกมาจากก้าน

แล้วมีดอกเนี่ยที่แทงออก

แต่เอาล่ะถ้ามองในแง่ของพันธุกรรม

มันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้เหมือนกัน
ในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวแบบนี้

มาคุยกันในไลน์หน้าจอนะเราก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าคุณคิดว่ามันแปลกไหม ดู
ไปเพลินยังไม่ได้บอกเลยจำนวนลูกมะละกอเท่าไหร่ ก็นับเอาเองสิคุณก็
ใจดูก็นับเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตอนนี้ขย
แฟนชายเพิ่มแล้วคุณไม่ต้องนับแล้ว โอ้ยกว่าจะนับจบนับไม่ถ้วนอยู่ดี